สนับสนุนโดยคุณแม่มั่นใจโคโดโม Head to Toe Wash

ว่าครอบครัวของพี่สายสนจากจังหวัดชายภูมิ
สามารถคว้าเงินทุนไปต่อชีวิตได้มากน้อยแค่ไหน

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ยังต้องพึ่งปัจจัยรอบข้างอีกมากมายเหลือเกิน

ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังเฉลยเรื่องแรกจากเรื่อง อนุบาลครับ
ในกล่องนี้มีลูกบอลสีชมพูทั้งหมดกี่ลูก
หนูนับเดี๋ยวลุงชี้ให้ หนึ่ง หนึ่ง
สองสามสี่ห้า สีชมพูมีกี่ลูก

น้องพัฒน์เลือกตอบตัวเลือกที่๒
ลูกซึ่งเป็นคำตอบที่

ช่วยครอบครัวไว้ได้นะครับกับลูกบอลห้าลูกสีชมพูนะครับ

ตอนนี้ครอบครัวของพี่สายสนนะครับรับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
นี่แค่ข้อแรกนะครับห้าพันบาท
เดี๋ยวเรามีโอกาสได้ลุ้นเงินหมื่นเงินแสนและเงินล้านในข้อถัดไป
เพราะฉะนั้นมาฟังเฉลยจากข้อที่สองต่อเลยนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องดาราคนดังครับ
ละครเรื่องใดไม่ใช่ผลงานของโป๊บธนวัฒน์

ซึ่งน้องเปปซี่เลือกตอบตัวเลือกที่สองคลื่นชีวิต
ซึ่งเป็นคำตอบที่

เรื่องคลื่นชีวิตนี้ไม่ใช่คุณโป๊ปก็คือผลงานของคุณหมากปริน

ดอกส้มสีทองสามีตีตราข้ามศรีทันดร
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ดังทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะครับ

เคยได้ยินเขาพูดไหมลูกอเจ้าอเจ้า

แต่ไม่รู้ชื่อพระเอกครับ
เพราะฉะนั้นนะครับครอบครัวนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น บาท

เฉลยจากเรื่องการเลี้ยงไก่ครับ
ไก่มีอาการหน้าบวมหงอนและเหนียงมีสีม่วงคล้ำ
มีจุดเลือดออกที่หน้าแข้งน้ำตาไหล
หายใจลำบากท้องเสียชักไข่ลด
ถ้าไก่ติดเชื้อชนิดรุนแรงและมีอาการข้างต้น

ซึ่งพี่พานะครับเลือกตอบตัวเลือกที่สอง
อฮิวาสัตว์ปีกซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก
ถ้าถูกก็แสนนึงแล้วไปลุ้นเงินล้านต่ออีกข้อหนึ่ง

อาการข้างต้นที่บอกมานั้นที่ถูกต้องเลยคือ
ไข้หวัดนกเป็นอาการที่แก้ไขอะไรไม่ได้เลย

ไม่เป็นไรนะครับถือว่าพลาดเงินล้านไป

นั่นหมายความว่ายังสามารถลุ้นเงินแสนกันได้ต่อ

ในเรื่องจังหวัดชายภูมิครับ
รูปทงสามชายของตราประจำจังหวัดชัยภูมิ

พี่สายสนเลือกตอบตัวเลือกที่สี่
ความสามัคคีซึ่งเป็นคำตอบที่

อะ

รูปทงสามชายหมายถึงทงแห่งชัยชนะสงครามเดิม
ผู้ครองนครได้เลือกภูมิประเทศเพื่อตั้งเป็นเมือง
พบว่าตรงจังหวัดนี้มีพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์
ทำเลเหมาะกับการรบป้องกันตัว
จึงตั้งเมืองขึ้นและให้สัญลักษณ์เป็นรูปทงสามแฉก

เพราะฉะนั้นครอบครัวของพี่สายสนนะครับ
จากชายภูมิในวันนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิตในวันนี้

ก็ถือว่าเราก็มาทำหน้าที่มาใช้โอกาสกันอย่างเต็มที่แล้วในวันนี้

หนึ่งหมื่นบาทนี้จะเอาไปต่อทุนชีวิตในด้านใดก่อนได้บ้างอะครับ
ซื้ออยู่ซื้อกินก่อน กว่า

สิ่งหนึ่งเลยครับผมอยากให้ลองแบ่งดูนะ
อันนี้แค่ไปเช็คไปเช็คบางทีอาจจะไม่มีค่าใช้จ่ายก็ได้
สำหรับร่างกายของคุณแม่ด้วย
เพราะว่าเราสิ้นสุดกับการแข่งขันเกมแล้ว
แต่ในเรื่องของเกมชีวิตเราต้องเดินกันต่อ

ต้องสู้นะเป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่มาร่วมรายการในวันนี้
ขอบคุณมากครับทั้งสี่ชีวิตนะครับ
คุณผู้ชมครับชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไป

ยังไงก็อย่าเพิ่งทิ้งความฝันนะครับ
ถึงวันนี้จะไม่ใช่วันของเรา
แต่ว่าสักวันหนึ่งก็ต้องเป็นของเราจนได้
เหมือนกับครอบครัวที่มาต่อชีวิตในวันนี้ครับ
วันนี้อาจจะยังไม่ใช่วันของพวกเขา
แต่ผมเชื่อครับว่าถ้าไม่ท้อไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค
ต้องสู้ได้สักวันหนึ่งต้องเป็นของเราครับ
ผมเป็นกำลังใจให้กับทุกครอบครัวที่มีวิกฤตนะครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
เพียงส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่ เฟซบุ๊ค เกมต่อชีวิต
พบกับผมและคำถามสี่ข้อ
ลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาทุ่มสิบห้านาที
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเกมต่อชีวิต

เงินหนึ่งหมื่นบาทที่ได้จากรายการเกมต่อชีวิตวันนี้
ผมจะเอาไปซื้อกินซื้ออยู่กับครอบครัว
เพื่อที่จะได้มีแรงสู้ชีวิตในวันต่อไปครับ
ก็ขอขอบคุณสำหรับเกมต่อชีวิต